ก็ถือว่าเรายังห่วงคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศที่อิสราเอลนะ
ใช่เป็นห่วงแล้วก็ยังมีกลุ่มแรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลแล้วยังไม่ได้เดินทางกลับมา
ทีนี้ครอบครัวก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่คุณผู้ชมคะที่จะพาไปดูเนี่ย
คือจะไปดูเหตุการณ์ว่าท่านเจ้าอาวาสท่านสวดให้พรแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่น

มันเป็นความรู้สึกทางใจอะคุณเข้าใจไหมของคนไทยเดี๋ยวลองดูหน่อยกันแล้วกันค่ะ วหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะทิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ
ปุเรนตุสังฆปา พุทธาปจายโนจัตตโรธรรมาทันติอายุวโนสุขังพระรังพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะสาสุติพระวันตุเตสาธุคุณพระคุ้มครอง
โอ้โหเนี่ยค่ะต้องทำกันแบบนี้แล้วนะคะ
เพื่อความอบอุ่นทางใจการความเชื่อความศรัทธานะของคนไทย
นี่คือจังหวะภาพบรรยากาศนะคะที่เจ้าอาวาสวัดป่าอำภาวันคุณานุสรณ์
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำท่านพระอาจารย์เลอศักดิ์นะคะ
สวดให้พรค่ะหนึ่งในแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอล
ยังไม่ได้กลับมานะแต่สวดให้พรผ่านวีดีโอคอลเลย
ซึ่งครอบครัวนี่แหละก็เป็นคนทำให้แบบนี้แหละค่ะ
โดยสวดให้พรคุณพีรพงศ์ก้อนเสมาอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปกปักคุ้มครองให้ปลอดภัย
แล้วก็รวมไปถึงแรงงานคนไทยคนอื่นที่ทำงานอยู่ที่นั่นด้วย
แล้วยังมีการให้กำลังใจให้กับแม่แล้วก็ภรรยา
เพราะนายพีรพงศ์จริงครอบครัวอยากให้กลับมา
แต่ตัวเขาเองเขายืนยันว่าขอทำงานสู้ต่อเถอะ
เพราะต้องทำงานหาเงินแม้เจ้าตัวจะได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิด
แต่ยืนยันกับครอบครัวว่าตัวเขาเองเขายังปลอดภัยดี
เขาทำงานอยู่ในเมืองลานานานะคะตอนเหนือของอิสราเอล
ซึ่งห่างจากพื้นที่สีแดงที่สู้รบกันประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร
ก็ห่างพอสมควรเจ้าตัวก็เลยคิดว่าก็ยังอยู่ในที่ปลอดภัยนั่นแหละค่ะ
บอกกับครอบครัวว่าขอทำงานต่อนะ
กว่าทางการจะสั่งให้อบพยพซึ่งก็มีแรงงานไทยในพื้นที่สีแดง
มาขอความช่วยเหลือจากนายจ้างของเขาถึงสิบสองคนด้วยนะคะ ใช่ฮะ
ภรรยาบอกว่าทุกคนในครอบครัวเป็นห่วงมาก
แต่ในเมื่อสามียืนยันแบบนี้ก็ต้องตามนั้นแหละค่ะ
ก็ได้แต่ภาวนาขอให้สามีปลอดภัยค่ะ
อีกครอบครัวหนึ่งนะฮะทางญาติใจจะขาด
เมื่อได้รับทราบแล้วก็เห็นภาพภาพหนึ่งคุณ
บอกว่าแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลถูกยิงเสียชีวิต
ขณะขับรถถูกยิงแล้วก็ศพถูกทิ้งไว้ข้างถนน
คุณผู้ชมฮะเนี่ยผู้เสียชีวิตก็คือนายพิทักษ์โทแหล่งอายุห้าสิบสองปีนะครับ
เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งแรงงานไทย
ไปทำงานที่อิสราเอลกว่า ยี่สิบ ปี
ก่อนหน้านั้นนายพิทักษ์เคยแต่งงานมีลูกสองคน
แล้วก็จึงไปทำงานที่อิสราเอลจนรู้ภาษา
คุณผู้ชมนี่คือภาพที่น่าสลดใจมากนะครับ
ก็เลิกลากับภรรยาคนแรกแล้วก็มีภรรยาคนที่สองเป็นชาวอิสราเอล

นายพิทักษ์ได้เดินทางกลับมาประเทศไทย
เพื่อเยี่ยมครอบครัวที่จังหวัดขอนแก่น

ก่อนจะตกลงเป็นสามีภรรยากันนับจากนั้น
แล้วก็นายพิทักษ์คุณพิทักษ์ก็กลับไปทำงานที่อิสราเอลต่อ
จนมาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับ
ภรรยาเล่าให้ฟังบอกว่าได้คุยกับสามีครั้งสุดท้าย
คือวันเกิดเหตุวันแรกเลยเจ็ดตุลาคม
ระหว่างคุยสามีก็พูดอยู่ใช่ไหม
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้ยินเสียงปืนดังเข้าโทรศัพท์ด้วย

สามีพูดติดตลกบอกว่าเป็นเสียงประทัด

จะเป็นประทัดที่ไหนไปจัดที่อิสราเอลแบบนั้น
จะเป็นงานออกพรรษาที่อิสราเอลได้ยังไง
จากนั้นวางสายกันไปแล้วก็ติดต่อกันไม่ได้เลยนะครับ
เธอบอกว่าเธอทราบข่าวสามีการเสียชีวิตเมื่อวันที่เก้าตุลาคม
เพราะคุณผู้ชมเขามีการส่งรูปถ่าย
ซึ่งเป็นคนไทยนะสภาพรถยนต์จำได้ว่าของสามีคุณดูสิ
ถูกยิงกระสุนเป็นรูพุนเลย
และอย่างสภาพศพสามีถูกทิ้งไว้กลางถนน
ยืนยันว่าเป็นสามีของเธอนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวบอกโอ้ใจจะขาดเลยนะฮะ
แต่ว่าได้ยินเสียงโปงปางโปงปางอยู่ตอนนั้น
แต่แกบอกว่าเป็นเสียงจุดประทัด อ๋อ จ้า
บัดนี้ก็เลยว่าอ๋อบ่ได้ยินคัก
ว่าสิเปิดกล้องโทรศัพท์ ให้โทรศัพท์

อืมครับ โทรศัพท์เปิดบ่ได้
ติดอยู่แต่ว่าเปิดเปิดหน้าจอบ่ได้จังซี่นะ ครับ
บัดนี้ก็เลยเอาคันสั้นก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อสั่น

ก็เลยปิดเราคุยกันสี่นาที

โทรไปก็ไม่มีสัญญาณ
นี่นะครับส่วนผู้เป็นพ่อนะคุณ
คุณตาผายอายุเยอะมากแล้ว
ตกใจมากหลังรู้ว่าลูกชาย
ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อสองสามวันก่อน

ท่านก็อายุเยอะแล้วตอนนี้สุขภาพก็ย่ำแย่แล้วนะครับ
บอกว่าลูกเป็นคนขยันทำงาน
ห่วงพ่อตลอดเพิ่งจะกลับเยี่ยมพ่อไม่นานมานี้เอง
ไม่เคยคิดเลยว่าการไปทำงานต่างประเทศครั้งนี้จะอันตราย
จนถึงลูกชายถูกพรากชีวิตไปนะครับ
อยากให้รัฐบาลช่วยนำร่างของลูกชายกลับมา
ครอบครัวได้ทำพิธีตามศาสนาตามประเพณีด้วยนะครับ
เรายังนำข่าวของแรงงานไทยในอิสราเอล
นำเสนอให้คุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ นะครับใช่ค่ะ
เพื่อให้ความสำคัญกับเรื่องของแรงงานไทย